คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องบุฟเฟ่กันหน่อยค่ะ
มื้อเที่ยงแบบนี้แต่ว่าบุฟเฟ่นี้ไม่ควรไม่ดีแล้วก็ผิดกฎหมาย

คือมีชายต่างด้าวเขาก็เปิดเช่าห้องแถวสองห้องแถวไว้เลย
แล้วก็เปิดบุฟเฟ่ดื่มน้ำกระท่อมกัน
หัวหนึ่งเนี่ยห้าสิบบาทแล้วเนี่ยเป็นผู้ต้องหาทั้งหมดที่โดนจับได้
ทั้งคนไทยทั้งคนพม่ายี่สิบกว่าคนนะคุณ
แล้วเขามีแบบเอาไปผสมกินที่บ้านด้วยแบบแยกให้เสร็จสับ

เนี่ย ผิดกฎหมายนะคะเออตำรวจสืบสวนภูธรจังหวัดสมุทรสงคราม
ก็ร่วมกับตำรวจสพเมืองสมุทรสาคร
แล้วก็ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสมุทรสาครเนี่ย
บุกไปตรวจค้นห้องแถวเลขที่ สองหนึ่งสี่ทับหนึ่งหนึ่ง ที่ซอยณรงค์มิตรสาม
อยู่ที่ตำบลมหาชัยอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
ที่นั่นเขาก็จะมีเป็นห้องเช่าอยู่สี่สิบกว่าห้อง
แล้วมันมีห้องพักต้องสงสัยอยู่เกือบด้านในสุดเลยค่ะ
ประตูด้านหน้าห้องนะเขาล็อกด้วยกุญแจล็อกล็อกจากด้านนอก
เหมือนกับทำให้ห้องนี้ไม่มีคนอยู่เป็นการพลางสายตา
ตาไว้ว่าห้องนี้ไม่มีคนอยู่นะมันล็อกอยู่
อืมแต่ว่าข้างในเนี่ยพอเจ้าหน้าที่เขาเอาหูไปแนบ
ทำไมมันมีคนอยู่เดี๋ยวเสียงคนจ๊อกแจ๊กจอแจอยู่ข้างในหลายคนเลย
ตำรวจเลยเอาครีมตัดกุญแจค่ะตัดออก
แล้วเข้าไปเนี่ยทั้งยี่สิบกว่าคนนี่พังงะเลยนะคะ
และสามารถควบคุมตัวคนที่อยู่ในห้องทั้งสองห้องไว้ได้เนี่ย
ทั้งหมด ยี่สิบสอง คน เอาแบ่งเป็นคนที่มาเสพยาเนี่ย ยี่สิบเอ็ด คน
กำลังปาร์ตี้บุฟเฟ่กันอยู่ คนไทย หก คน
แล้วก็มีแรงงานข้ามชาติอีกสิบห้าคน
ส่วนอีกหนึ่งคนเนี่ยนะคะเป็นคนผลิตน้ำกระท่อมชื่อว่าในตา
ในตาเนี่ยเขาเป็นแรงงานต่างด้าวสัญชาติพม่า
แล้วภายในทั้งสองห้องเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่เขาไปเจอ
คุณผู้ชมดูสิเป็นชุดน้ำกระท่อมห้องละสามชุด
ในหนึ่งชุดก็จะมีน้ำกระท่อมสามหม้อเล็ก

ส่วนห้องพักด้านหลังอีกหนึ่งห้องเนี่ยนะคะ
ในตาเขาเช่าเอาไว้ผลิตน้ำกระท่อมแล้วก็เก็บอุปกรณ์ต่าง
ในห้องก็ไปเจอพวกใบกระท่อมสดเจออยู่ประมาณห้าถึงหกกิโลกรัม
้อต้มขนาดใหญ่๓หม้อเจออุปกรณ์ในการกรองกากใบกระท่อม
แล้วก็เจอกระมังผ้าขาวบางอะไรพวกนี้ค่ะ
มีน้ำกระท่อมที่ต้มแล้วใส่ขวดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ
แช่อยู่ในถังเย็นอีกสามร้อยขวดแน่
ยังมียาแก้ไอกับน้ำอัดลมใช้เป็นส่วนผสมอีก
เจอถังน้ำเปล่าหลายถังแล้วก็อุปกรณ์ในการต้มหลายรายการ
นี่คือเปิดเป็นธุรกิจเลยค่ะคุณผู้ชม

นายตาเนี่ยก็รับสารภาพบอกว่าผมเนี่ยแหละ
เป็นคนผลิตน้ำกระท่อมทั้งหมดผมทำคนเดียว
เช่าห้องด้านหลังเอาไว้ห้องหนึ่งใช้ผลิตน้ำกระท่อม
แล้วก็เช่าห้องพักเอาไว้สองห้อง
ห้องพักสองห้องนี้ผมก็เปิดต้อนรับลูกค้าในแต่ละห้อง
จะให้ลูกค้าเข้าไปนั่งปาร์ตี้บุฟเฟ่น้ำกระท่อมได้เนี่ยนะ
ครั้งหนึ่งสิบถึงสิบสองคนก็เก็บค่าหัวไปสิคะ
หัวละ ห้าร้อย บาทเห็นไหมรอบนึงนี่ก็ได้ ห้าร้อย หกร้อย แล้วนะ
แล้วก็ลูกค้าที่มาเนี่ยหัวละห้าสิบบาทนะคะ
บาทสิบคน ก็ห้าร้อย หกร้อย ใช่เพราะฉะนั้นถูกต้อง
ตักกินเองได้ตามต้องการเลย

เขาก็จะต้องทำให้เหมือนกับหน้าห้องไม่มีคนอยู่ไง
ใส่กุญแจล็อกประตูด้านนอกเอาไว้

ทีนี้ไม่ใช่แค่บุฟเฟ่ในห้องอย่างเดียวนะ
ใครจะเอาใบกระท่อมสดเอาไปกินที่บ้าน
อันนี้ก็ได้เหมือนกันแยกชุดอะไรให้เสร็จสับ

แล้วรับซื้อใบกระท่อมสดมาจากแรงงานต่างด้าวค่ะ

ก็จะซื้อครั้งละ ยี่สิบ กิโลกรัม
แล้วมีเพื่อนสัญชาติเดียวกันชาวพม่าเอามาส่งให้ถึงห้องพักเลย
แต่สมมุติถ้าเกิดว่าลูกค้าจะซื้อกลับบ้าน

ชุดละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
ก็จะมีน้ำกระท่อมต้มสุกแล้วหนึ่งขวด
น้ำอัดลมขนาดเล็กหนึ่งขวด

เนี่ยให้เอาไปผสมเสร็จสับอะค่ะ
ทีนี้ตำรวจก็รวบของกลางทั้งหมด

ส่งพนักงานสอบสวนสพเมืองสมุทรสาคร

เอาไว้ครอบครองเพื่อผลิตจำหน่าย
แล้วก็เสพยาเสพติดโดยผิดกฎหมายด้วย
ก็ต้องตามไปหาต้นต่อของใบกระท่อมเหล่านี้ด้วยนะครับ